มาดูเรื่องของการอ่านกันหน่อยดีไหมคะ

หลายคนอาจจะมองว่าเดี๋ยวนี้คนอ่านหนังสือน้อยลงหรือเปล่า

หนังสือพิมพ์เขาให้ความสำคัญกับการศึกษา

สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย

ก็เลยมีการจัดสัมมนากันนะคะ
โดยเป็นการสัมมนาการส่งเสริมผู้บริโภคข่าว

ทั้งญี่ปุ่นอินเดียแล้วก็จีนเข้าร่วม
ตัวแทนนักหนังสือพิมพ์เขาเห็นตรงกันเลยว่า
อ่านหนังสือพิมพ์รุ่นยาวมีจำนวนน้อยลงค่ะ
ก็เลยอยากจะหาแนวทางในการส่งเสริมให้เด็กเหล่านี้

นายชวรงลิมปัธมปานีประธานสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติก็บอกว่า
การส่งเสริมให้เด็กอ่านหนังสือพิมพ์ในโรงเรียนเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ทำมานานแล้ว
ซึ่งในประเทศไทยเองเนี่ยนะคะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรานี่แหละ

ทั้งการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาในชนบท มีหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษา
ทำให้นักเรียนมีความเข้าใจในการบริโภคสื่อมากยิ่งขึ้น
ก็เนื่องจากว่าคุณกัมพลจะ ครบรอบวันเกิดหนึ่งร้อยปีนะครับในปีหน้านะครับ
การจัดสัมมนาครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการรำลึกถึง
แล้วก็การเฉลิมฉลองร้อยปี คุณกัมพลวัชรพล
ก็คิดว่าแม้ว่าท่านจะไม่อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่า แนวคิด ในเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้ เด็กๆให้มีคนอ่านรุ่นใหม่
มาสนใจการบริโภคข่าวอย่างมีคุณภาพเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับ
แล้วเราก็สืบสารความคิดนี้ต่อไปครับ
ซึ่งนายมานิตสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็บอกว่า
นักหนังสือพิมพ์ที่ร่วมสัมมนาเนี่ยก็ได้กล่าวยกย่องชื่นชม
กัมพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ที่ได้ทุ่มเทเรื่องหนังสือพิมพ์เพื่อการศึกษา
สร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
ยังมีหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษาแล้วก็หลักสูตรความเป็นพลเมืองดี
ที่ทำให้ยูเนสโก้ยกย่องให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านสื่อสารมวลชนและการศึกษา
ในโอกาสเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีชาตการด้วยค่ะ

ถ้าวันหน้าเนี่ยไปเจอคนดีที่ไหน

ถ้าตอบว่าเรียนมาจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแล้ว

ผมคิดว่าตอนนี้ท่านหาชีวิตไม่แล้ว
คงจะมีความสุขที่พวกเรารุ่นหลังนะครับ
ทั้งภรรยาของท่านคุณหญิงประณีตทั้งลูกๆของท่านนะครับได้มาสืบสานสานต่อปณิธานของท่าน
ในการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาให้เป็นโรงเรียนสอนคนดีนะครับ
ด้วยความที่เล็งเห็นความสำคัญและบทบาทของหนังสือพิมพ์
ทั้งที่เป็นรูปแบบดั้งเดิมแล้วก็สื่อดิจิทัล

และการรู้เท่าทันข้อมูลข่าวสารของประชาชน

กับเยาวชนเขาเข้าถึงสื่อเหล่านี้ได้ง่าย
เราก็ต้องสร้างความรู้ความเข้าใจให้เขามากยิ่งขึ้นด้วย